เอาปรับอารมณ์กันต่อค่ะมาดูกันที่สามีแห่งชาติ

แต่วันนี้เป็นห้าอันดับสามีแห่งชาติวัยอบอุ่นค่ะ

นี่ไงพี่ป้องมาแล้วพี่ป้องมาแล้ว

กล้องสหรัฐอายุ สี่สิบแปด ปี
แต่ดีกรีความหล่ออมตะบุคลิกแสนอบอุ่นละมุนสุด
ไม่แปลกใจนะคุณหากสาวเนี่ยจะบอกว่า

ว่าอายุจะห่างกันเยอะอยู่ก็ตามนะคะ
ต่อมาพระเอกหน้าหยกหล่อตลอดการค่ะ
ติ๊กเจษฎาพรหล่อเป๊ะเวอร์สายแอดเวนเจอร์เอะอะเข้าป่าตลอดเลย

ให้คุณติ๊กเป็นทาซานโหนมาโหยเจอกันตลอด

ตอนนี้เนี่ยกำลังจะย่างเข้าสี่สิบ
แต่เห็นแล้วเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน
สิบสี่ เออ จ้าเสกโลโซก็มา

อยากได้สามีแห่งชาติแนวกรุ่มกริ่มมีเสน่ห์

เอามาต่อกันที่เคนธีรเดชกันบ้างค่ะ
นี่ก็พระเอกมากฝีมือเลยนะแถมผู้
กรีคุณพ่อลูกสองอายุสามสิบเก้าปี
หล่อใสไม่แพ้หนุ่มวัยรุ่นเลยนะจ๊ะ

ผู้พันเบิร์ตหล่อคมเข้มแบบสไตล์ไทยแท้คุณค่ะ

ชอบคนไหนรักคนไหนโหวตกันได้

เข้าไปกดไลค์ผ่านเฟซบุ๊คไทยรัฐ

ว่าหนุ่มคนไหนคือสามีแห่งชาติ

แฟนข่าวบันเทิงไทยรัฐเทใจให้มากที่สุด
บันเทิงไทยรัฐช่วงเย็นวันนี้เดี๋ยวติดตามผลกันละกัน

ไปเนี่ยไม่ได้อะไรหรอกเอาจริงแต่คือได้ความสุขทางใจ
โหวตแล้วมันดีต่อใจก็โหวตกันเถอะค่ะนะคะ
มีความกลุ้มกลิ่มเบาแต่ส่วนตัวแล้ว
ฉันขอโหวตให้คุณก้องสหรัฐนะเธอมีบ้างไหม?
ถ้ามีปุ่มห้าฉันกดโหวตรวบเลย